อีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นเรื่องน้อยอกน้อยใจคือเกี่ยวกับสามีภรรยานะคะ
ตัวภรรยาเนี่ยชอบดื่มเหล้าคุณแล้วก็มาขอตังค์สามี
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็มาขอตังค์สามีสามีบอกว่ายังไม่มียังไม่ให้
เพราะว่านายจ้างยังไม่ให้มา ทีนี้อะสามีก็บอกไปไปไปกลับบ้าน ครับ
แล้วก็โยนกุญแจรถให้กุญแจรถมอเตอร์ไซค์นะ
ภรรยาก็น้อยอกน้อยใจค่ะไปสูบเอาน้ำมันจากรถมอเตอร์ไซค์เนี่ย
มาราดตัวเองแล้วก็จุดไฟเผาอะเนี่ยดูสภาพเป็นแบบนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
เออกู้ภัยศิลธรรมสมาคมบ้านบึงเนี่ยนะคะ
ก็ไปช่วยเหลือเหตุคนถูกไฟไหม้ได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่ไร่ปามตำบลหนองไผ่แก้วที่บ้านบึงชนบุรีค่ะ
ผู้หญิงคนนี้ที่นั่งอยู่ในเก้าอี้สีเขียวเนี่ยนะคะ
ชื่อว่านางดวงกมลอายุสี่สิบเอ็ดปีอุ้ยตามเนื้อตามตัวเนี่ย
มีรอยไฟไหม้แล้วเธอก็ร้องโอดโอยด้วยความเจ็บปวด
กู้ภัยก็ต้องเร่งประถมพยาบาลแล้วก็เอาตัวส่งโรงพยาบาลบ้านบึง
โดยตำรวจสพบ้านบึงเนี่ยก็ไปตรวจสอบในจุดที่เกิดเหตุ
ตรงนั้นมันเป็นข้างไร่อ้อยมันเป็นสวนปามอะค่ะ
ปรากฏว่าดูสิสภาพที่พื้นดินเนี่ยมันเป็นรอยไหม้
แล้วก็มีถังเป็นถังสีดำนี้วางอยู่
เพื่อนคนงานเนี่ยนะคะคือนางสาวรังสรรค์
ก็ให้ข้อมูลบอกว่านางดวงกมลคนเจ็บเนี่ยนะ
เป็นภรรยาของในกบเราขอเรียกในกบนะในกบอายุสามสิบเอ็ดปี
กบเนี่ยเขาจะมารับจ้างทำงานในไร่
แล้วตอนเกิดเหตุเนี่ยเพื่อนคนงานได้ยินเสียงว่านางดวงกมลเนี่ยร้องโอดโอยขอ
ช่วยเหลืออยู่หน้าที่พักเพื่อนคนงานก็ออกมาดูปรากฏว่า
โอ้โหคือนางดวงกมลเนี่ยร้องด้วยความเจ็บปวดคือนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ของสามีอะ
แล้วสามีก็บอกว่าให้พาเมียไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อย
แต่ไม่มีใครขับรถรถเก๋งเป็นเลยก็เลยรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยเหลือ
ทีนี้สาเหตุเบื้องต้นมาจากตัวภรรยาจุดไฟเผาตัวเอง
ก็คงจะมาจากเรื่องที่ทั้งคู่มีปากเสียงกันอันนี้คือเพื่อนคนงานบอกนะคะ
ส่วนข้อมูลจากสามีที่เราเรียกว่าในกบเนี่ยนะ สามีบอกแบบนี้
ผมเนี่ยอยู่กินกับเมียมาหลายปีแล้วหลังมีปากเสียงกันบ่อย
เพราะว่าเมียผมชอบไปดื่มเหล้าแล้วพอดื่มเหล้ากลับมาก็จะมาบ่นน้อยใจ
หาว่าผมเนี่ยไม่รักก่อนจะเกิดเหตุเนี่ยนะคะ
ตัวสามีก็ออกไปกรีดยางตั้งแต่เช้ามืดเลยแล้วก็เตรียมจะตัดปาม
จู่เนี่ยนางดวงกมลภรรยาก็เดินตามมาแล้วก็มาขอเงิน
มีการด่าทอกันทีนี้ค่ะฝ่ายสามีเนี่ยก็บอกว่ายังไม่มีตังค์
ให้กับภรรยาแล้วก็บอกว่าอะไปขี่กลับบ้านไปก่อนก็โยนกุญแจรถให้
ทีนี้เสียงมันเงียบไปสามีเนี่ยเดินออกมาจากสวนปาม
ตามมาดูอ้าวเมียกำลังถูกไฟลุกไหม้ร่างเลย
ตอนนั้นเนี่ยนะคะในกบตกใจรีบเอาเสื้อกันหนาวมาคลุม
ล่างเพื่อดับไฟก่อนแล้วก็พาเมียซ้อนท้ายรถมอเตอร์ไซค์ไป
บ้านพักคนงานที่อยู่ห่างประมาณห้าร้อยเมตรเพื่อที่จะขอ
ความช่วยเหลือค่ะ อันนี้เป็นข้อมูลที่สามีเนี่ยเล่าให้ฟัง แล้วเมื่อเช้าเนี้ย ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับตัวในกบสามีเนี่ยแหละ ที่หลังอนามัยป่ายุบ ตำบลหนองไผ่แก้วที่บ้านบึงชลบุรีเนี่ยนะคะ ในกบบอกแบบนี้บอกว่าคือผมกับภรรยาเนี่ยอายุห่างกันสิบปี ผมอายุสามสิบเอ็ดภรรยาผมอายุสี่สิบเอ็ดภรรยาก็เลย เหมือนกับระแวงอะว่าเอ๊ะตัวสามีเนี่ยจะทิ้งไปไหมจะไปมีผู้หญิงคน
ใหม่ไหมอันนี้คือข้อมูลที่เมื่อเช้านี้นักข่าวเราไปได้เพิ่มเติมมา รวมถึงนักข่าวก็ถามถึงอาการของภรรยาด้วยนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างสามีบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดแล้วก็ยังต้องใส่เครื่องช่วยหายใจแต่ไม่อนุญาตให้เฝ้าคนไข้ซึ่งช่วงนี้โควิดระบาดด้วยนะคะหมอก็เลยบอกว่าเดี๋ยวหมอจะดูแลเองอะอันนี้ก็เป็นข้อมูลคืบหน้า